มีเหตุการณ์คนร้ายปั่นจักรยานเข้าไปในหอพักปั่นจักรยานไปนะคะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยขโมยรถกระบะของคนในหอพักเอาไปขายต่อค่ะ
นี่คือตอนที่ตำรวจเข้าไปรวบตัวนะคะคนร้ายรายนี้
ก็คือนายดนุสรหรือว่าในแม็กซ์ค่ะอย่างที่บอกค่ะ
ขี่จักรยานเข้าไปในหอพักแล้วก็ไปขโมยรถกระบะของคนที่อยู่ในหอพัก
เอาไปขายคุณผู้ชมคะเขาก็สนที่กำลังกันมีอาวุธครบมือนะคะ
ตามไปจับกลุ่มได้ถึงในบ้านพักที่อยู่หมู่บ้านเอื้ออาทรตำบลเมืองง่าตำบลเหมืองง่า
จังหวัดลำพูนตำรวจกระจายกำลังกันปิดล้อมนะคะ
แล้วก็ตะโกนบอกให้ผู้ต้องหาออกมามอบตัว
แต่สุดท้ายตำรวจก็เข้าไปรวบตัวอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ผู้เสียหายชื่อว่านางสาวมิ้นอันนี้เป็นนามสมมุตินะคะ
เขาก็พักอยู่ในหอพักที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะ
เขาบอกวันที่สิบเก้าเนี่ยกลับเข้ามาที่ห้องพัก
แล้วรถกระบะเขาหายไป ไปดูประตูด้านหลังก็ถูกงัด
เขาก็เลยไปเช็คกล้องวงจรปิดแล้วนี่คือภาพที่เขาเห็นค่ะ
แม็กซ์ปั่นจักรยานเข้ามาในหอพักแล้วก็เปิดประตูนะคะ
จากนั้นเนี่ยขับรถกระบะของเธอออกไปคือภาพมันบันทึกไว้ชัดเจนเลย
เนี่ยค่ะขับรถกระบะเขาออกไปก็เอาหลักฐานจากกล้องนี่แหละค่ะ
ไปแจ้งความ นายดนุสรเนี่ยรับสารภาพบอกว่าก่อเหตุจริง
ตอนหกโมงเช้าวันที่สิบเก้าปั่นจักรยานมาที่หอพักตรงนี้นะคะ
ซึ่งเป็นหอที่เขาเคยเช่าห้องอยู่ก็อยู่ข้างห้องผู้เสียหายนี่แหละ

ไปติดต่อขายให้กับกลุ่มจำนำรถเชียงใหม่ลำพูน
นัดกันเอารถไปจอดไว้หน้าห้างแห่งหนึ่งที่เชียงใหม่
ขายเก้าหมื่นบาท

จากนั้นก็เหมารถโดยสารมาส่งที่บ้านที่ลำพูน
แล้วสุดท้ายก็เนี่ยค่ะจนมุมตำรวจตามมารวบตัวได้ในที่สุดค่ะ
แล้วก็แจ้งข้อหารักทรัพย์ในเคหสถาน
โดยใช้ยานพานะเพื่อสะดวกแก่การกระทำความผิด
แล้วปรากฏว่าพอไปเช็คประวัติในแม็กซ์เองเนี่ย
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารจังหวัดเชียงใหม่คดีช่อโกง
นำเข้าข้อมูลสู่ระบบคอมพิวเตอร์
วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าปิด
ปิดหลายคดีเลยนะคะนี่แหละค่ะรวบตัวได้ในที่สุดค่ะ